My ไทยรัฐแอปพลิเคชันใหม่สนุกต่อนอกจอ
ผมเสนาลิงโหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยังฮะ
อบตมหาสนุกโหลดเลยดูสนุกมาก
กุ๊กกูคุกกี้วิวโวยเอ้ยอ่า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับพ่อ

เหนือใต้อีสานอบตมหาสนุกมาแล้ว
อบตมหาสนุก
งดงามแบบไทยๆกับเหล่าสาวสวยในชุดผ้าไหมที่ดูไฉไลไม่มีใครเกินล่ะครับ
นี่ไม่ใช่การประกวดนางงามหรือเวทีแฟชั่นวีคนะ
แต่ตอนนี้เนี่ยคุณกำลังชมรายการที่สนุกสุดยอดตลอดปี
กับรายการอบตมหาสนุก
และลำดับต่อไปขอเชิญคุณผู้ชมพบกับนายแบบ
แบบแบบไม่เหมือนใครและไม่มีใครกล้าเหมือนครับ
กับพิธีกรรูปหล่อตัวจริงพี่เสนาลิงของเรานี่เองล่ะครับ

สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั่วฟ้าเมืองไทยจูงมือบุตรฉุด
มือหลานกำมือแฟนควงแขนแม่ยาย มุ่งหน้าสู่พื้นที่แห่งความคืน
เครงทางไทยรัฐทีวีกับรายการอบตมหาสนุก
และตอนนี้นะครับผมอยู่ที่อบตท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ที่เห็นนะครับผมการเดินแบบนี่สุดยอดที่นี่นะครับ
ขึ้นชื่อเรื่องผ้าไหม
นี่นางแบบนะครับผม
แต่ละคนนะครับเดินแบบจนดำไปหมดเลยนะครับผม
เท่านี้ยังไม่พอเรามีนายแบบและนางแบบ
ในชุดฟินาเล่สวยงาม
พบกับเขาเลยดีกว่านะครับนายแบบชื่อดังและนางแบบ

นี่แหละครับนางแบบอดีตสาวที่ยังงามท่านนี้ก็คือคุณแม่ทางคนดังบ้านนาประจำตำบลท่าสว่าง
สาวใหญ่อารมณ์ดีขี้เล่นแต่ลีลาเต้นเนี่ยไม่เป็นรองใครเลยทีเดียว
เชื่อไม่เชื่อครับไปทำความรู้จักกับแม่ทางกันเองดีกว่าล่ะครับ
เป็นไง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนเพลงพอก่อน นั่นนั่น

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม

เอ้ยบ้าเหรอไม่ใช่ครับผ

ชื่อทางแก้วสนุกนะคะ

เดินได้รถเดินได้ชื่อทางนะ

อ๋อ ควายเดินได้รถก็เดินได้

เฮ้ย แข็งแรง มากเลย ยังแข็งแรง

ไป เรียบร้อย
แม่พี่ลิงครับนั่นคุณแม่นะครับ
ไม่ใช่ตุ๊กตาอุ้มซะตัวปลิวเลยล่ะ

ครั้งแรกครั้งแรกครับพี่ลิง ฮะฮะ ครั้งแรกนะ

ไปดูของดีๆนะครับที่ตำบลท่าสว่าง
เลย
วันนี้เราเดินทางมายังถิ่นวัฒนธรรมอีสานใต้
ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของผ้าไหมกันล่ะครับ

โอ้โห

ทับกันมาเยอะเลยล่ะครับพ่อแม่พี่น้องอบตนี้
แต่ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับเพราะตำบลนี้เนี่ย
เขามีลูกบ้านเยอะมาก มีถึง ยี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน สี่พันเก้าร้อยห้าสิบหก ครัวเรือน
และมีประชากรรวมกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าสิบสาม คนเที่ยวล่ะ
ที่นี่ครับเขาขึ้นชื่อเรื่องการทอผ้าไหม
ดูสิครับสองฝั่งข้างทางเต็มไปด้วยผ้าไหมทั้งนั้นล่ะครับ
แต่ที่มีชื่อเสียงที่สุดต้องยกให้กับกลุ่มทอผ้ายกทองจันโสมา
ที่อยู่หมู่บ้านทอผ้าท่าสว่างแห่งนี้
เพราะเคยได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้ทอผ้าไหมมอบให้กับผู้นำเอเป็ก
เมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบหกมาแล้ว

มาถึงถิ่นทอผ้าไหมที่มีชื่อเสียงระดับโลกทั้งที
เราไปดูกันชัดแบบใกล้ชิดติดหนึบกันดีกว่าครับ
ว่าเขามีเคล็ดลับอะไร
โอ้โห คุณผู้ชมครับ
อะไรจะอลังการยิ่งใหญ่ขนาดนี้
นี่คือกี่ทอผ้าที่สูงถึงสามเมตรครับ
เท่ากับตึกสามชั้นเลยล่ะ

ใช้คนทอถึงสี่คนด้วยกัน
ยวนะ ว้าวลวดลายที่ทอก็เป็นลายโบราณโบราณทั้งนั้นเลยล่ะครับ
แต่กว่าจะได้สักผืนมาครับ
ก็ต้องใช้ระยะเวลานานเกือบเกือบสองเดือนเลยเชียว
อย่างผืนที่คุณแม่เขากำลังทออยู่เนี่ย
ราคาก็เบาครับแค่สองแสนกว่าบาท
ของผ้าไหมกันแล้วครับเราไปแวะชมความสวยงามของพระพุทธรูปไม้ที่พิพิธภัณฑ์พระพุทธรูปไม้โบราณ
หนึ่งเดียวในจังหวัดสุรินทร์นั่นก็คือวัดอามอง ที่นี่เนี่ยมีพระพุทธรูปไม้อยู่ประมาณห้าสิบองค์ด้วยกัน
รูปทรงก็เป็นแบบไทยผสมกัมพูชา ส่วนใหญ่ครับชาวบ้านก็จะนำมาถวายให้กับวัด
เพราะปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีให้เห็นกันแล้วล่ะครับมองมองไปก็เห็นแต่พระเก่าแก่ทั้งนั้นเลยล่ะครับ
ทำกินกันในงานบุญต่างรสชาติของอันสมจรุกเนี่ย
ก็คล้ายกับขนมวัดจางครับ
ส่วนรสชาติของอันสมเจรกก็คล้ายกับข้าวต้มมัดนั่นเองล่ะครับ
อร่อยถูกใจแน่นอนจ้า
และอีกหนึ่งอย่างที่ไม่ควรพลาดครับนั่นก็คือ

ที่เขานิยมใช้ต้อนรับแขกในงานมงคลต่าง
ความพิเศษก็คือเขาจะใช้น้ำแตงโมที่ปั่นสด
มาเพิ่มความหวานนี่แหละครับ
หน้าตาน่ากินเชียวล่ะ
ทั้งหมดนี้คือของดีขึ้นชื่อในตำบลท่าสว่างครับ
ถ้าใครอยากมาสัมผัสวิถีชีวิตน่ารักของคนที่นี่
มาดูวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสาน
อันนี้เป็นไหมใช่ไหมฮะ ลาย อันนี้เป็นผ้าไหมค่ะ
แบบนี้คือ เป็นลายเฉพาะตัวของครับ

ชาวจังหวัดสุรินทร์เรานะคะ คือ ใช่เป็น นี่ฮะนี่ฮะ
ลายมัดหมี่อะค่ะผ้ามัด หมี่สามตะกอ อ๋อมัด
มีเสร็จปุ๊บแล้วก็เอามาทอ ราคาเท่าไหร่ครับ
อย่างนี้ครับ อ๋อถ้าชิ้นนี้ พันแปดร้อยบาทค่ะ อ๋อแค่แปดร้อยเท่านั้น เอง อ๋อมีพันโอ้ ผ้าไหมนะถ้าอย่าง นี้แพงไหมครับ พัน แปดครับผมพันแปดครับหายไปพันหนึ่งครับ พี่ ฮะ อันนี้แปรรูปมาจากผ้าผ้าสบายหรือผ้าขาวม้านั่นแหละค่ะ
อันนี้ก็ใบหนึ่งก็พันแปดนะคะ พันแปด
แปดแต่เก๋เลยนะ ไม่ แพงถือว่าไม่แพง ครับ ผม

คุณจะซื้อไปฝากแฟนคุณไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าแฟนคุณชอบผ้า
ชอบผ้าไหมด้วย แล้ว ก็สั่งผมมาด้วยว่ามาถึงที่แล้วเนี่ย เออ อ่า
ขอสักสี่ห้าผืน เอา top top ของตำบลนี้ นั่นนั่นนั่นนั่น
ผืนที่คุณเห็นอยู่นี่ ท็อปเลยครับผม ครับผม

ที่เห็นอยู่นี้เป็นผ้าทอ
เป็นผ้ายกดอกแบบลายราชสำนักนะคะ อันนี้คือลายดาวล้อมเดือนนะคะ

อันนี้จะเป็นกระไหล่ทองที่เราสั่งมาจากประเทศอินเดียโดยตรงนะคะ

ไอ้ที่แบบเมืองไทยไม่มีแล้ว ทอ ยากๆ แบบเนี้ยเออเออ เอออย่างนี้อย่าง

ผืนผืนละสักสองสามพันได้ไหมครับครับผม

เมตรละหกหมื่นบาท
พื้นหนึ่งสองเม็ดก็หนึ่งแสนสองหมื่นบาท

ราคาขนาดนี้แพงพอที่จะซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านไหมล่ะครับ
แต่ผลิตภัณฑ์ดีจากไหมไม่ได้มีแค่ผ้าทอเท่านั้นนะครับ
เพราะรังไหมที่ใช้แล้วเนี่ยก็ยังนำไปทำประโยชน์ได้อีก
ไม่เชื่อก็ไปดูโต๊ะต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
อันนี้คืออะไรครับผม อันนี้อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่เราทำขึ้นมาเอง
ใช้วัตถุดิบที่เป็นพื้นบ้าน เนื่องจาก เช่นปาเก้
ไม่ใช่พื้นบ้านขนาดไม่ใช่พื้นบ้านครับผม
ไม่ใช่พื้นที่เดินครับผมครับผม

ทุกอย่างจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการ

เพราะฉะนั้นนี่คือข้อแตกต่าง ของ ผลิตภัณฑ์ของเราอ๋อเห รอ

ครับผม ไอ้รังเนี่ยเราก็เอามาสกัดทุก

แล้วรังมันยังอยู่ไหมอาจารย์ เออก็มัน

จากผลิตภัณฑ์ดีที่สกัดจากรังไหม
ก็ไปต่อที่ของฝากของอร่อย
ที่คนที่นี่เนี่ยเขาบอกว่า

บ้านผมก็ข้าวแตนธรรมดา

ใช่ เพราะมันชื่อนางเล็บ

ไม่ใช่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าอันซอมจุก

เป็นขนมที่มาจากเกาหลี

ไม่ใช่อย่างนั้น อันนี้คืออันซอมจุก

ลักษณะเหมือนบะจ่างไหม

ไม่ทานนะ เฮ้ย
ร้อนไหม ร้อนไหม ไม่ ร้อนนี่

เอาละครับเท่านี้ยังไม่พอ

มีอีกหนึ่งที่สุดครับ

คนรักมากที่สุด
ไปพบกับเขาเลย ไอ้ยา

เขาเป็นใคร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เห็นแบบนี้ ท่านอาจจะงงว่าท่านนี้คือใคร ฮะ

นายกบุญรวมรุ่งเรือง

ท่านนายกได้ข่าวว่าชอบต่อยมวยเหรอฮะ เอ่อ

ครับจะมีค่ายมวยให้เด็กได้ฝึกซ้อม นะครับเป็นการออกกำลังกายไปในตัว นะครับ ชื่อ ค่ายเป็นค่ายของ ครับ เหรอ ชื่อ ค่ายครับท่านชื่อค่ายชื่อค่ายครับ

บนท่าสว่างตอนนี้นะครับ ถ้าไม่เชื่อ ลองไปดู ครับผม อะ ครับโอ้โห
และนี่ก็คืออีกหนึ่งมุมหล่อๆของนายกอบตท่าสว่างครับนั่นก็คือการเป็นเจ้าของค่ายมวยแห่งนี้นั่นเองล่ะครับ
ด้วยความที่ตัวท่านเองเนี่ยเคยเป็นนักมวยในสมัยวัยสรุ่น
และเห็นว่ากีฬาชกมวยนั้นเป็นประโยชน์ทั้งด้านสุขภาพและเป็นการหารายได้เสริมให้แก่เยาวชนในชุมชนได้
ท่านนายกของเราจึงได้จัดตั้งค่ายมวยครับเพื่อส่งเสริมเวลาว่างของเด็กๆให้เกิดประโยชน์แบบนี้
ว่าแต่อดีตนักมวยอย่างท่านเนี่ยจะหมัดหนักขนาดไหนกันโชว์หน่อยได้ไหมล่ะครับท่าน
โอ้ย โอ้ยอะไร อะไร ต่อย

กันตรึมช่วงอบตขอ โช ค ขอ โชว์
อบตขอโชว์
กันตรึมกะหึ่มโลก
กึดเลยบองกึด

แหละอะบ้างเลยตรงหลีดไปบางนั้นโจย
กันตรึมเป็นการแสดงพื้นบ้านที่นิยมกันมาก

ก็จะเล่าเรื่องตามพิธีการหรืองานนั้น
คล้ายกับการร้องเพลงฉ่อยของภาคกลางนั่นเองล่ะครับ

กันตรึมหมายใจว่ามากันเยอะๆนะ

คือกลองเนี่ยมันจะตั้งไม่ได้

กั้นแล้วพอกั้นเสร็จแล้วเนี่ยกั้นเนี่ย

นั่นแหละ ตึมปึ้งตึมปึ้งตึม ตึมตะตึงตึงอะไรประมาณ ครับ

ก็เลยเป็นวงกันตรึม อ๋อ กันตรึม ดูพี่ลิงกับพี่แจ็คเนี่ยสนใจการแสดงกันตรึมกันซะจริงๆ
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ให้พวกพี่เขาพูดคุยกันให้หายสงสัยสักครู่ครับ
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาสนุกกันต่อช่วงหน้ากับช่วงอบต.ขอปรุง
อบตมหา